จะเป็นอะไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ

ปู่กับย่าก็ไม่รู้หายไปไหน
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
จะรออะไรล่ะสองขาทั้งถีบทั้งยัน
แม่ไม่โยกหนูโยกเองก็ได้

หลังจากอีฉันทำความสะอาดบ้านเสร็จ
ก็จะเอาขยะใส่รถไปทิ้ง
ขับรถออกไปจอด
แล้วก็เปิดท้ายรถแล้วก็ทิ้งขยะตรงหน้าบ้าน
แหม ทำไงล่ะ
ก็แบบว่าซื้อมาราคาแพงกลัวใช้ไม่คุ้ม

นี่คือหนอนบุ้งแมลงในกลุ่มผีเสื้อ

ซึ่งทั้งตัวอ่อนเป็นตัวหนอนชนิดที่เรียกว่า
นอนบุ้งหรือว่านอนโบ้งหรือว่านอนร่าน
จะมีสีสันสดใสสีดำและขนที่ปกคลุม

มอเตอร์ไซคันนี้ขับอยู่บนบกอยู่ดี
พี่เขาขับลงน้ำหน้าตาเฉยไม่สะทกสถาน
ลอยน้ำได้ทรงตัวดีเยี่ยม
เร็วเคลื่อนที่เร็วลอยน้ำอีกต่างหาก
แม่มันสุดยอดดีแท้
น่าเอามาไว้ที่ทุ่งนาสักคันนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ